ดูความก้าวหน้าเรื่องของพักก้าวไกลกันหน่อยนะคะ จากประเด็นที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
สสปูอัดแถลงแล้วหัวหน้าพักฟาดตอบทันทีเลยว่า
ไม่ได้แสดงท่าทีที่สำนึกผิดไม่ได้ขอโทษอย่างจริงใจ
แถมยังเอาผู้เสียหายมาประจานอีกล่าสุดก้าวไกลมีประเด็นอีกแล้วค่ะ
เขาบอกว่าไลน์หลุดเป็นไลน์ของคุณเพชรกรุณพลในฐานะรองโฆษกพรรคก้าวไกล
ข้อความว่าอย่างนี้ค่ะผมทราบมาว่าผู้ช่วยผู้เชี่ยว
ผู้ชำจะออกจดหมายเปิดผนึกในเหตุการณ์คุกคามทางเพศ
ทางหัวหน้าพักได้ขอให้สอสอทุกคนหยุดการแสดงความเห็นในเรื่องนี้
เพราะมันจะไปกลบการยื่นกฎหมายสำคัญของพัก
ไม่ว่าเรื่องยุบกอรมนหรือแก้ไขรัฐธรรมนูล
เมื่อพักให้สอสอหยุดสื่อสารแต่ผู้ช่วยสอสอจะสื่อสารเสียเองแบบนี้
ผมไม่มีอำนาจในการออกคำสั่งกับทุกท่าน แต่มีหน้าที่นำข้อมูลจากพรรคมาให้ทุกท่านได้ทราบ ส่วนการตัดสินใจ
ก็ขึ้นอยู่ที่ทุกท่านจะเลือกกันเองครับ ลงชื่อกรุณพลเทียนสุวรรณคนบอกเอ๊ะ นี่ลายหลุดจริง หรือว่าลายแต่ง ไปคุยกับคุณเพชรเลยนะคะคุณเพชรให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีค่ะ คุณเพชรยอมรับบอกลายนั้นลายจริงครับ และผมก็พิมพ์จริง ๆ ด้วย ลองฟังนะคะ อืม พี่เลยมองว่ามันไม่สมควรก็
คือ พรรคเนี่ยมีมติไปแล้ว แต่ผู้ช่วยสสเนี่ยไม่ได้เข้าประชุมในที่ประชุมสส ก็เลยไม่รู้ direction ว่าเราจะไปทางไหน ถ้า เรายังคงเล่นเรื่องนี้อยู่โดยที่ไม่รู้ direction ของพรรค มันก็จะทำให้การผลักดันนโยบายต่างๆของก้าวไกลเองอะไม่เป็นที่รับรู้ คือ เนื้อหาใจความสำคัญของข้อความที่คุณเพชรส่งไปบอกว่า
กังวลเรื่องที่ผู้ช่วยสอสอจะมีการไปยื่นจดหมายเปิดผนึกสอบถามความคืบหน้า
เรื่องการปฏิบัติตามมติภักดิ์ของสสปูอัด
คือเหมือนก้าวไกลเนี่ยเจอเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ย
พูดถึงแต่เรื่องนี้กันมาเนี่ยทุกวันทุกวันทั้งสัปดาห์เลย
จนทำให้มันไปกลบแนวทางของพักที่จะยื่นนโยบายสำคัญหลายเรื่อง
ทำให้ไม่เป็นที่รับรู้และไม่เกิดการถกเถียงในสังคมเลย

ซึ่งสสเข้าประชุมกันไปเขารู้กันแล้วว่าโอเค

แต่ผู้ช่วยสอสอไม่ได้รู้เรื่องด้วย
แล้วก็จะไปยื่นเรื่องยื่นอะไรแบบนี้
ก็เลยกังวลว่าจะทำให้ทิศทางของพักมันเปลี่ยน
ก็เลยส่งข้อความไปแต่ยืนยันว่าไม่ได้สั่งให้ปิดปาก
เพราะไม่ได้มีอำนาจที่จะปิดปากใครอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องสสปูอัดเนี่ยพักเอง
หัวหน้าพักเองก็โพสต์ข้อความตั้งแต่หลังแถลงแล้ว
ว่าไม่ได้มีการขอโทษอย่างจริงใจไม่ได้สำนึกจริง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมกรรมการบริหารพัก

ส่วนหลายคนบอกช่วงนี้ก้าวไกลโดนหนักเนอะ

คุณเพชรก็เลยบอกว่าก็เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้นั่นแหละ

ถ้าไม่เจ็บก็คงไม่รู้ถึงความสุข
ทีนี้สิ่งที่คุณเพชรพูดก็มาจากที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค

ว่าสสปูอัดไม่ได้สำนึกในสิ่งที่ทำ

ก็เลยมีมติส่งเรื่องไปคณะกรรมการวินัยและจัญญบัน
ดำเนินกระบวนการวินัยสมาชิกพักตามข้อบังคับพักแล้ว
บทลงโทษขั้นสูงสุดเนี่ยก็คือการขับพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก้าวไกลจะไปสัมมนาสอสอ
ระหว่างปิดสมัยประชุมกันที่ระยอง หกถึงแปด พฤศจิกายน
ซึ่งเขาไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนไปสังเกตการณ์ ครับ
แต่เขาบอกว่าผลการสอบหรือการลงมติของสสปูอัดออกมาเมื่อไหร่
จะชี้แจงให้สื่อทราบทันที

แล้วก็โดนมติขับออกจากพักไปก่อนหน้านี้ก็คือ
สสแจ้วุฒิพงศ์อดีตสสไม่ใช่อดีตขออภัยค่ะสสปราจีนบุรีอดีตสมาชิกพรรคก้าวไกล
ครับเพราะว่าโดนให้ขับพ้นพรรคตามมติ หนึ่งร้อยยี่สิบ เสียงจากองค์ประชุมในวันนั้นใช่ไหมฮะ

ผมหยุดให้ข่าวใดหลังจากที่แถลงไปในวันแรก
แต่ผู้ช่วยสอสอของกรรมการพักบางท่านยังคงไล่ตีผมไม่หยุด
หรือต้องให้ผมพูดทั้งหมด
เขาบอกว่าตามหลักฐานที่เคยให้พักไป
ผู้ช่วยสอสอของปราจีนบุรีจากโคต้าของพักคนนึง
เกี่ยวพันกับการเอื้อรับผลประโยชน์จากโรงงานกำจัดขยะหลายล้านบาท

แต่ผมอยากทำการเมืองแบบที่ไม่มีการทุจริต
โอ้โหเปิดประเด็นมาแบบนี้คอมเมนต์ก็รวมมาเลยเหมือนกันค่ะว่า
เปิดเลยพูดออกมาเลยสิอย่ามาแค่แบบเขียบอลทิ้งไว้
คุณเปิดบอลเลยดีกว่าเพราะก็อยากรู้ว่ามันคือเรื่องอะไร
งานจะเข้าก้าวไกลอีกเรื่องไหม
ยังคงร้อนแรงนะฮะและต้องรอติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร